คุณผู้ชมครับตอนนี้ทุกคนระดมกันอย่างเต็มที่นะครับ
ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็กำลังคนนะครับ
ในการตามหาสิบสามชีวิตติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ผ่านห้าวันไปแล้ว

ปฏิบัติการหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้นะครับ
ตามกับเราที่ไทยรัฐทีวีตลอดทั้งวันนะครับท่านผู้ชมครับต่อเนื่องหลายรายการด้วยกัน
คนที่ติดอยู่เนี่ยนะคนที่อายุน้อยที่สุดเนี่ยอายุสิบเอ็ดปีนะครับ
ชื่อเล่นคือน้องไตตันนะฮะ
น้องไตตันชื่อจริงคือเด็กชายชะนินวิบูลรุ่งเรืองเป็นนักเรียนชั้นป หก โรงเรียนอนุบาลแม่สายนะครับ
ชื่อว่านายเอกพลจันวงอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
ที่เหลือก็ไล่เรียงไปนะครับ
อายุตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบหก อะสำหรับนักฟุตบอลในทีมอะ นะฮะค่ะยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
ใช่เขาก็มีแข่งหลายรุ่นนะครับทีมฟุตบอลของเขา
วันนี้ที่ค้นหากันเนี่ยนะ ก็ทุกวันนั่นแหละนะคุณโรสลิน
เราเจออะไรสักนิดหน่อยที่มันเกี่ยวข้องกับน้องเขาเนี่ย
เราก็มีความหวัง ค่ะ มันเหมือนความหวัง นะฮะ
คือมันอดคิดไม่ได้ว่าเออสงสัยเขาจะส่งสัญญาณมาอะไรหรือเปล่า
อย่างวันนี้ไปเจอหมวกนะฮะเจอหมวกใบหนึ่งนะครับเป็นหมวกสีแดงนะครับ
ซึ่งมันคือหมวกที่น้องไตตันเขาใส่ไปซ้อมบอลเป็นประจำ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม อืมนี่ฮะเป็นหมวกสีแดงนะครับ
เป็นลายยอดมนุษย์ตรงปีกหมวกก็เขียนว่าซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน นี่เลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไปทำงานในพื้นที่นะครับทีมกู้ภัยสุราชเนี่ยเขาไปเจอนะครับ
ทีนี้โอ้โหมันเหมือนกับของน้องไตตันหนึ่งในสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำ
ก็เลยเอ๊ะ คือเขาจะทำหล่นอยู่แล้วหรือว่าเป็นของคนอื่นที่มีเหมือน
หรือเขาส่งสัญญาณออกมา ปล่อยให้ลอยตามน้ำมาหรือเปล่า
กระแสข่าวก็บอกว่าโอ้โหคงไม่ใช่หรอกอาจจะเป็นของใครก็ได้
โบ้งชาวบ้านแถวนั้นคนมาเที่ยวอะไรเยอะแยะไปหมด
คือตอนนี้ข้อมูลมันออกมาจากหลากหลายมากเลยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องไตตันเองเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ยืนยันข้อมูลชุดนี้นะคะ ใช่นะฮะแต่ก็อย่างที่บอกไง
มันก็อดที่จะเป็นความหวังไม่ได้ เพราะ ว่าบังเอิญน้องเขามีหมวกแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ ใช่ ค่ะ
โดยในไลน์ของกลุ่มกู้ภัยนะครับระบุว่าทีมกู้ภัยสุราชไปเจอหมวกใบนี้ ที่ยังมีสภาพใหม่อยู่นะ
อยู่ที่จุดที่พบมีโพรงแล้วก็น้ำไหลออกมาก็เลยเอ๊ะเด็กในถ้ำโยนออกมาให้มันไหลออกมาด้านนอก
เพื่อจะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นของน้องไตตัน เด็กที่อายุน้อยที่สุด
ในทีมฟุตบอลหมูป่าก็ได้ นายนิติศักดิ์บุญมานนท์หัวหน้าปฏิบัติการกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาทีมสุราษฎร์ธานีเป็นผู้พบหมวกนะครับ
บอกว่าพบหมวกขณะออกลาดตระเวนสำรวจพื้นที่รอบถ้ำฝั่งขวาของถ้ำบริเวณทางน้ำไหลบนเขา
ด้านหลังเหมือนเปื้อนโครนเหมือนรอยนอนด้านหน้าหมวกเลอะแต่สีของหมวกยังสดอยู่เหมือนใหม่
ที่บริเวณที่พบหมวกก็ไม่ใช่ทางเดินทั่วไปที่ใครจะเดินไปด้วย ถ้าเทียบระยะเวลาที่เด็กหายไปห้าวันก็ใกล้เคียงกัน
แล้วก็คล้ายกับหมวกในรูปที่ญาติญาติของเด็กเอามาให้ดู นี่ฮะ ทางทีมกู้ภัยก็ไปที่เต็นท์ไปหาญาติญาติของน้องนะครับ
ถามว่าเอ๊ะใช่หมวกของน้องไหม ญาติของน้องไตตันบอกว่าหมวกนี้ซื้อมาสองใบแบบเหมือนกันเลยนะครับ
ใบหนึ่งน้องไตตันใส่อีกใบหนึ่งเป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันเป็นญาติญาติกันใส่อยู่ก็นั่งอยู่ในเต็นท์นี่แหละ
ส่วนอีกใบของน้องไตตันเนี่ยมักจะใส่ไปซ้อมฟุตบอลเสมอนะครับ
อีกกระแสข่าวก็บอกว่าไม่ใช่นะฮะไม่ใช่แน่นะฮะหมวกของน้องก็ยังอยู่กับแม่น้องไม่ได้ใส่ไป
ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าน้องไตตันเนี่ยเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดในทีมนะครับ
แล้วก็กล้องห้วยไร่ก็เคยแบบผูกเชือกรองเท้าให้ขณะที่ร่วมวิ่งด้วยกัน
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณก้องห้วยไร่ก็มีการออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเนี่ยนะคะ ครับ
โพสต์ภาพตัวเองไปผูกรองเท้าให้กับน้องไตตัน
แล้วก็ออกมาเขียนข้อความคือประมาณว่าเป็นห่วงน้อง
ซึ่งคุณก้องห้วยไร่บอกว่าน้องกลุ่มนี้เนี่ยก็เคยไปวิ่งกับตัวเองตอนที่พี่ตูนจำได้ไหมคะ
ตอนนั้นวิ่งเก้าคนละเก้าเพื่อระดมเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์การแพทย์
เด็กชุดนี้เนี่ยก็เคยไปวิ่งกับคุณก้องห้วยไร่
อ้าว ก็ตามหากันต่อไปด้วยความหวังนะ ค่ะ